ทิศทางมันนำไปสู่อุบัติเหตุใช่ไหม

แล้วคุณสันทนาพยายามส่งสัญญาณให้สังคมรู้ว่า

ไปแสดงความเสียใจนะฮะกับการจากไปของคุณแตงโม
แล้วก็ไปนัดหมายฮะไปนัดหมายกับพนักงานสอบสวน
ว่าเขาจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะ
เพื่อเป็นประโยชน์ในการสืบสวนดำเนินคดี
และต้องการมาสอบถามในประเด็นที่ตั้งข้อสงสัย
เกี่ยวกับการทำหน้าที่นะฮะสืบสวนสอบสวนในคดีดังกล่าวนี่แหละ
บ่ายวันจันนี้ นายสันทนะเชื่อว่าการทำคดีนี้
ผู้ที่เกี่ยวข้องในชุดคลี่คลายคดีมีความพยายาม
มีความพยายามในการทำลายหลักฐานครับสัญ
พูดนะนัทพงศ์ไม่ได้พูดนะ นะฮะ เพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์คุณสันทนะบอกว่า ค่ะ
ตำรวจพุ่งเป้าไปเพียงประเด็นเดียวได้ยังไงอะทำไมไม่ได้พุ่งเป้าไปประเด็นอื่นเลย และพนักงานสอบสวนมี
การแจ้งข้อกล่าวหากระทำการโดยประมาทไปเพียงแค่สองคน ซึ่งจากข้อมูลที่คุณสันทนะมีเนี่ยเขารู้มาว่าคนที่อยู่บนเรือทุกคนจะต้องร่วมกันรับผิดชอบ

ต้องมากกว่าข้อหาประมาท
ทั้งนี้คุณสันทนาตั้งไว้สองประเด็นคือ
คุณแตงโมอาจอยู่ในสภาวะที่ทำให้ต้องกระโดดน้ำหนี
เพื่อให้พ้นจากเหตุการณ์อะไรสักอย่างบนเรือเพื่อเอาชีวิตรอด
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่คุณสันทนาตั้งเอาไว้คือมีการกระทำรุนแรงเป็นเจตนา
ที่ทำให้คุณแตงโมตกลงไปเพื่อประสงค์ต่อชีวิต
และเขาเชื่อมาตลอดว่าเป็นไปไม่ได้ที่คุณแตงโมจะตกน้ำจากการไปปัสสาวะ
ตำรวจจะต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้คุณสันทนาบอก
หลังจากเข้าหารือกับตำรวจสพเมืองนนทบุรีแล้ว
ถึงประเด็นที่เขาเข้ามาให้ปากคำ
นายสันทนะออกมาบอกนักข่าวอีกบอกว่า ตำรวจรับเรื่องแล้วนะ
และจะให้เข้าพบในวันจันทร์ที่แปดมีนาคมนี้
แต่คุณสันทนาก็ท้วงติงในฐานะตำรวจเก่าบอก
อย่าส่งพนักงานสอบสวนที่ไม่รู้เรื่องคดีความนี้มานะ
รวมถึงต้องมาให้รายละเอียดมาคุยกันรู้เรื่องนะ

ไม่งั้นเขาไม่โอเคครับลองฟังเสียงคุณสันทนะฮะ
คิดว่าเขาอยู่ในสภาวะที่ทำให้เขาต้อง
น้องเขาต้องกระโดดน้ำลงไปนะ

ตัวเองจะต้องถึงทำให้เสียชีวิต
หรืออีกเรื่องหนึ่งคือเป็นความรุนแรง
และเจตนาให้น้องเขาตกจากเรือ

นี่คือนะนี่คือประเด็นสองประเด็น
เพราะพรุ่งนี้ถ้าเขาจะแถลงจริงก็ตอบสองประเด็นนี้เลย
ตอบเลยว่าคุณเชื่อยังไงไม่เชื่อยังไง
เพราะผมเห็นพวกคุณก็เชื่อตั้งแต่วันแรกแล้วนี่
พวกคุณนอนตาหลับสบาย
ต้องบอกว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีการเสียชีวิตคุณแตงโมเนี่ยมัน
กว้างมากใช่แล้วก็หลากหลายจริงอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยของคุณสันทนาเนี่ย
คือก็ต้องบอกว่าเป็นข้อคิดเห็นเนาะเป็นความคิดเห็นเป็นการแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าสมมุติมีคนตั้งข้อสงสัย
ถ้าตำรวจจะมีการแถลงอาจจะต้องมีการตอบข้อสงสัยตรงนี้
แต่ก็อยากให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ย ใจเย็นด้วยคือเราเราติดตามข่าวนี้
แล้วก็ลองดูค่อยไล่เรียงจากเรื่องของพยาหลักฐานหลายอย่างมารวมกัน ครับ
อย่าเพิ่งเทคทุกความคิดเห็นก่อนอันนี้คือมันต้องใจเย็นเพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้เรื่องนี้อยู่ในมือตำรวจ
เราก็ต้องรอตำรวจทำงานซึ่งตำรวจเองทำงานหนักเหมือนกันนะคะ
วันนี้เขาบอกมีการเรียกสอบปากคำพยานเพิ่มอีกแล้วค่ะ สอบทุกวันเลยโอ้โหกี่ปาก
วันนี้เขาบอกว่าสอบเพิ่มแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าสอบประเด็นไหนเรื่องอะไรยังไงบ้าง
แต่ตำรวจบอกว่าก็พยายามทำเต็มที่แหละ
เพื่อที่จะได้ข้อเท็จจริงแล้วก็ความชัดเจนในคดีนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ
เอาคนนี้ใครมาเนี่ย ฮะ นี่ค่ะ
เป็นผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบ ปีนะคะ เธอไม่ได้ไม่ได้ประสงค์ที่จะออกนามนะ
แต่เธอเป็นเหมือนกับพยานแวดล้อม ในการที่จะมาให้ปากคำ
ตำรวจสอบปากคำผู้หญิงคนนี้นะคะเกือบสองชั่วโมงกว่าจะออกมาได้
นี่พาไปสอบปากคำที่สพเมืองนนทบุรีค่ะคือจริงจริงวันนี้เนี่ย
เขาเรียกพยานแวดล้อมที่มีความเชื่อมโยงกับห้าคนที่อยู่บนเรือ
มาสอบปากคำเธอเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนที่รอทำข่าวสั้นๆเท่านั้นเอง
บอกว่าวันนี้เนี่ยเธอบอกเธอมาให้การเพิ่มเติมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
ค่ะ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเฉยๆค่ะ อันนี้ขออนุญาตไม่ไม่ตอบคำถามได้ไหมคะเพราะว่าแจ้งคุณตำรวจไปหมดแล้วค่ะ ไม่ไม่ได้รู้จักค่ะ ส่วนเราเกี่ยวข้องยังไงกับ
คนบนเรือบ้างไหมครับ

จากนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะถามข้อมูลนั่นแหละนะคะเกี่ยวกับบุคคลทั้งทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือเนี่ย
แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้วเธอก็ขึ้นรถเก๋งเดินทางกลับ
เรื่องนี้ผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีพันตำรวจเอกจาตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ก็บอกนะคะว่าความคืบหน้าเนี่ยคือตอนนี้มีการเรียกสอบปากคำพยานหลายปากมาก
ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้จะเรียกสอบปากคำพยานแวดล้อม
ที่ไม่ใช่คนบนเรือก็ต้องรอสรุปแหละว่าจะมีการเชิญใครมาเรียกสอบปากคำเพิ่มเติมอีกไหม
ส่วนคนบนเรือที่อยู่ลำเกิดเหตุเนี่ยสอบไปหลายรอบแล้ว
แต่ถ้ามีประเด็นไหนสงสัยก็จะเรียกมาสอบซ้ำไม่ว่าจะเป็นกระติกกับแซนนะคะ
แต่ตอนนี้คือเอ่ยชื่อมาว่าอาจจะมีการเรียกกระติกกับแซนสอบซ้ำ
แต่ยังไม่บอกว่าสอบเรื่องอะไรหรือประเด็นไหน
ส่วนกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะทนายตั้มเขามีการตั้งข้อสังเกตจำได้ไหมคะ
เรื่องแผลของคุณแตงโมที่ขาที่บอกว่าจริงแล้วอาจจะไม่ใช่แผลจากใบพัดเรือ
เพราะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าเป็นใบพัดเรือคุณผู้ชมขออนุญาตใช้คำนี้นะ
แผลมันจะยุ่ยกว่านี้คือแผลมันจะเละหนักกว่านี้
แต่ว่ารักษณะแผลคุณแตงโมเป็นเหมือนกรีดเป็นทางยาวประมาณสักหนึ่งฟุตหรือว่าหนึ่งไม้บรรทัศน์
นายตั้มเลยให้ข้อสังเกตว่าหรือมันเกิดจากหางเรือหรือเปล่า
ไม่ใช่ใบพัดเรือซึ่งพูดตรงตรงตำรวจบอกว่า
มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมลักษณะบาดแผลเป็นแบบนี้ค่ะ
คือลองนึกสภาพถ้าเป็นใบพัดเรือที่กำลังทำงานอยู่อะ
นึกเหมือนเครื่องปั่นเวลาเราปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะ
เวลาใบพัดมันปั่นเนี่ยคือแผลมันจะไม่เรียบสวยขนาดนี้
มันน่าจะไปในบริเวณใกล้เคียงด้วย
น่าจะแบบเละกว่านี้ใช้คำนี้ขออภัยจริงนะคะ
แต่ว่าบาดแผลคุณแตงโมเนี่ยมันเป็นทางยาวลงมาแบบนี้

อืมแผล ทั้งกว้างทั้งยาวครับ เออ
ใช่ เรื่องนี้นายสุพศสวดมาลัยชุดประดาน้ำมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ
เขาก็มีการไปให้ปากคำกับตำรวจเหมือนกัน
ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงได้ค่ะ

เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติงานในการค้นหาร่างคุณแตงโมในวันแรก
แล้วก็เป็นคนที่ไปงมหาใบพัดเรือที่หลุดลงน้ำในวันจำลองเหตุการณ์จำได้ไหมคะ
ที่เขาใส่ไอ้ตัวบูธสีดำผิดอะแล้วใบพัดเรือมันก็เลยร่วงจมลงไปเนี่ย

ใช่ซึ่งประเด็นที่เขาถูกสอบถามเขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในคดี
ไล่ตั้งแต่รับแจ้งเหตุจากบุคคลในเรือว่ามีคนตกน้ำแต่ไม่ได้ระบุว่าคนคนนั้นน่ะคือใครรู้แค่เป็นผู้หญิง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเจอห้าคนในอาการตกใจแต่พี่สุพธบอกว่าผมไม่ได้สังเกตจริงนะ
ว่าทั้งห้าคนอยู่ในอาการมืนเมาหรือเปล่า
ห้าคนนั้นนอกจากตกใจแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะชี้จุดใกล้เคียงกับจุดที่พบร่างคุณแตงโม
ทางเขาเองเนี่ยก็มีการกลับไปประชุมทีมและวางแผนลงมือค้นหา
ตอนนั้นเลยไม่ได้สังเกตสิ่งรอบข้างเพราะว่าสิ่งเดียวที่โฟกัสตอนนั้นเนี่ยก็คือต้องตามหาผู้สูญหายให้เจอก่อน
ส่วนวันที่ลงไปงมหาใบพัดเรือที่หลุดออกจากเรือลำเกิดเหตุ
เขาบอกว่าหลุดอยู่ที่ระดับความลึกแค่เก้าเมตร
เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงวอร์มเครื่องยังไม่ได้ออกไปจำลองสถานการณ์กลางแม่น้ำ

นี่ นี่นี่ แล้วเนี่ย เออนี่นี่นี่นี่อันนี้
บางคนก็เอาไปทำคอนเทนต์เยอะเหมือนกันนะบอกว่า

ใบพัดก็เลยเปลี่ยนจากสีเงินเป็นสีทองเหมือนอารมณ์เทวดาทำขวานตกน้ำอะไรอย่างนี้
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขายืนยันแบบนี้นะว่าใบพัดที่งมขึ้นมาเนี่ย

ของเดิมก็คือใบพัดต้นฉบับที่มันติดอยู่กับเรือโคบอลยี่สิบห้าลำเกิดเหตุนั่นแหละ
ไม่ได้มีการสับเปลี่ยนหรือทำลายหลักฐานแต่อย่างใดนะคะ
เป็นข้อมูลเรื่องข้อเท็จจริงที่เราทำงานอยู่แล้วก็ มา ให้ข้อมูลรายละเอียด
กรณีที่ค้นหาแค่นั้นครับไม่ได้มีอะไร
วันที่เราเข้าไปพบกับห้าคนครั้งแรกค่ะมันมีความผิดปกติหรือว่าความแปลกบางอย่างไหมคะ
อันนี้เราไม่ทราบเลยครับเพราะว่าเราตั้งใจที่จะไปช่วยคนอย่างเดียว
ส่วนเรื่องรายละเอียดเราจะไปสังเกตมันก็ไม่ใช่
พอมาถึงผมก็วางแผนกู้ภัยกันเลยก็คือไม่ได้ไปสนใจแล้วว่าเขาทำอะไร

ผมดำน้ำอยู่ค่อนข้างนานนะครับกันหลายหลายชั่วโมงก็คือไม่ได้สังเกตว่าเขาไปตอนไหนอะไรยังไง
คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนะฮะดูไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยต้องบอกว่าไม่เสียดายเวลาแม้แต่วินาทีเดียว
เพราะพี่กู้ภัยคนนี้โอ้โหมาตั้งข้อสังเกต
บอกว่า พวกเขาเนี่ยเข้าไปถึงที่เกิดเหตุเป็นชุดแรก
พยายามสอบถามสอบถามว่าอะไรเกิดขึ้นมีใครตกลงไปยังไงบ้าง
แล้วคนที่ตกลงไปสีใส่เสื้อสีอะไรคนบนเรือตอบเสื้อสีเสื้อผิด
อ้าว ยัง ไงอะ อ้าวอ้าวใหญ่เลย แหละ
ตอบเสื้อสีของคุณตังโมผิดบอกเป็นเสื้อยืดสีขาว
อุ้ย ทั้ง อ้าวทั้งอุ้ยเลยแหละ ผิดไป ไกลนะ ผิดตั้งแต่เสื้อยืดเลยนะ
อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูประกอบด้วยนายวีรยุทธ์เพชรแกมทอง
นายอลงกรคันศรและนางสาวอภิสากรคันศร
เป็นทีมกู้ภัยชุดแรกที่เข้าถึงพื้นที่ในการค้นหาคุณแตงโมครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุนะฮะไปพบพนักงานสอบสวน
สพเมืองนนทบุรีใช้เวลาให้ปากคำกว่าสองชั่วโมงนะ
พี่วีรยุทธ์คนนี้ออกมาเล่าบอกว่าวันนี้เป็นการให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
ในฐานะทีมที่รับแจ้งเหตุเป็นทีมแรก ซึ่งทางศูนย์ได้รับแจ้งเหตุ
เวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีและเข้าถึงท่าเรือพิบูรสงคราม
ใช้เวลาแค่สองสามนาทีเท่านั้นแหละพี่นะพอไปถึงก็พยายามสอบถามข้อมูล
เพื่อนใส่เสื้อยืดสีขาวตกน้ำ พอถามว่า ตกตรงไหนอะตกตรงไหนอะ อืม

ที่ได้รับแจ้งแล้วก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
นะครับก็ทางพนักงานสอบสวนก็เลย
ขอรายละเอียดในการที่ว่าเราเข้าไปที่เกิดเหตุ
รับแจ้งจากไหนเข้าไปกี่โมง
แล้วก็ประสานงานยังไงอะไรอย่างนี้ครับผม
แจ้งว่าเป็นกลางแม่น้ำนะครับ
ก็ทางทางทีมผมก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเป็นคุณแตงโมนะครับ
เพราะว่ารายละเอียดมันยังไม่ชัดเจนนะครับ
ก็แจ้งว่าเป็นพัดตกเรือ
จากที่กลางแม่น้ำอย่างเดียวนะครับ
ระบุเพศไหมพี่หรือไม่ได้ระบุเพศหรือไม่
ระบุครับว่าเป็นเพื่อนเป็นผู้หญิงนะครับ
เป็นผู้หญิงนะครับใส่สวมชุดสีขาวเสื้อสีขาว

ก็ถึงจะตอนหลังก็รับทราบว่าเป็นคุณแตงโม
นางสาวอภิสากรเล่าต่อบอกว่า

เธอแปลกใจเธอเอกใจทันที
เอ้า พอไปเจอแล้ว

ขาวตามที่เพื่อนบนเรือบอกไว้ตั้งแต่วันแรก
ตั้งข้อสังเกตบอกว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันจำไม่ได้เลยเหรอ
เพื่อนใส่เสื้ออะไรบนเรือก่อนตกน้ำ

คือเธอใส่กระโปรงลักษณะลูกไม้ซีทรูสีขาว
แต่จริงแล้วกระโปรงเนี่ยก็ไม่เจอบนร่างคุณแตงโมนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปอยู่ตรงไหนนะคะแต่เออก็งงเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ
รูปที่ถ่ายออกมาก็เห็นชัดเจนว่าเธอแต่งตัวแบบไหน

ไม่ไปไหนเผื่อกลัวจะจำไม่ได้

ดีล่ะ ฟ้าหม่นหม่นเทาๆอะดิฉันจำไว้ ออกเทา